สดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะ มากัดให้สะบัด สวัสดีครับคุณชิสา
กับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ เอาล่ะวันนี้วันเสาร์มาเจอกับ
เราสองคนนะครับผมชนะและคุณชิสา เจอกันหนึ่งชั่วโมง
เต็มค่ะสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นกับเราสองคนนะคะคุยข่าวสนุกสนานกันแน่นอน
ใครที่เหงาบอกวันเสาร์มันเหงาจังก็เปิดมาดูพวกเรารับรองอยู่ด้วยกันไม่มีเหงานะครับ

ส่งไลน์มาคุยกันหน่อยไม่ยากเลยสแกนคิวเอาโค้ดมุมจอแล้วก็แชทมาคุยกันฟรี
อยู่ที่ไหนฝนตกไหมกินข้าวหรือยังคิดถึงใครอยู่อยากรู้ข่าวอะไร
อยากรู้หมดทุกเรื่องก็ส่งไลน์มานะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามีเยอะนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
หนุ่มคนนี้ขับรถกระบะแล้วเกิดอาการหัวร้อนเพราะไม่พอใจคนขับรถเก่งที่ปาดหน้า
เขาเนี่ยนะฮะคว้าเหล็กทุบรถอย่างบ้าคลั่ง
บ้าคลั่งยังไม่หมดช่วงดึกที่ผ่านมามีชายเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์
เฉียวเข้ากับรถเก๋งไม่พอลงไปทุบรถและทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คุณผู้ชมครับส่งข้อความกันมาในวันเสาร์แบบนี้บอกเลยว่าชื่นใจมากนะ
ใช่ค่ะวันเสาร์สีม่วงแต่ดูเราแล้วไม่ง่วงนะ
เออเอาเพราะฉะนั้นนะครับส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ
คอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นข่าวต่างนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุบัติเหตุต่างเราก็มีฝากเตือน
แต่เรื่องของความหัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยเราก็อยากให้คุณผู้ชมอะ
ถ้าเกิดรู้สึกแบบนั้นหายใจเข้าลึกอย่าไปทำเลย
เพราะว่ามีเหตุให้ได้ดูกันผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนครับ
สุดท้ายเอาเหล็กเนี่ยนะฮะไปทุบรถเขาพังเละเทะเลยครับ สุดจะทนแล้ว
สุดจะทนแล้วก็ฟาดฟาดฟาดอย่างบ้าคลั่งเลยครับ

ให้ดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เลี้ยงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสามแยกไฟแดงทางเข้าท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี
ตรงเนี้ยเป็นถนนเลี่ยงเมืองอุดรหนองบัวลำพูเขตเทศบาลนครอุดรธานีนั่นแหละช่วงนาทีเกิดเหตุครับคุณชิสา มีพลเมืองดีเขาขับรถผ่านมาเห็นไหมที่เขาขับรถผ่านมานะแล้วเขาถ่ายเอาไว้ได้ มีคลิปจาก คนที่เขาถ่าย ค่ะ
ไว้อย่างเดียวไม่พอคนนี้ผู้ชายคนนี้ยังพูดด้วยนะบอก
สุดจะทนสุดจะทนแล้ว โอ้โหทุบรถอย่างบ้าคลั่งจริงจริงนะ
พอเกิดเหตุแบบนี้ตำรวจสภเมืองอุดรธานี
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปพบรถที่ถูกทุบนี่นะคะ
เป็นรถเก๋งอีซูซูสีบรอนซ์เงินทะเบียนกไก่ชชิง
แปดเก้าหกอุทัยธานีคนขับคือนายเกียรติศักดิ
คำทวีอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวโคราชนี่แหละค่ะ
นี่คนขับรถเก๋งนะ เนี่ยเขาชี้ให้ดูแล้วรถเขาอุ้ย
ถูกทุบจนแตกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะอืม
บางส่วนก็คือพังเสียหายเลยอะค่ะแล้วบนเกาะกลางถนนเนี่ยนะคะก็พบซองใส่เหล็กสไลด์
ซึ่งเป็นของผู้ก่อเหตุอะตกอยู่ด้วยเออเนี่ยค่ะ
ทีนี้นายเกียรติศักดิ์เขาบอกไงว่าเขาจะขับรถไปทำธุระที่หนองบัวลำพู
แต่ระหว่างออกจากทางปั๊มน้ำมันสังเกตเห็นรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สี่ประตูสีดำป้ายทะเบียนกรุงเทพ
แต่เขาจำเลขทะเบียนไม่ได้ค่ะขับมาจากสี่แยกไฟแดงตรงวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี
ขับมาจากทางนั้นแล้วขับมาในลักษณะที่แบบมันไม่ปกติ มืนเมาเมา
ลักษณะแบบนั้นแล้วขับแซงด้านซ้ายมาเป็นจังหวะที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ออกมาพอดีไง
เกือบจะชนกัน คนขับรถกระบะก็เลยเปิดกระจกตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ค่ะ
ไม่อยากรู้หรอกว่าด่าว่าอะไรบ้างอะนะแต่ฟังแล้วโอ้โหมันไม่ลื่นหูเลยคุณผู้ชม ค่ะ
เอางี้ละกัน ด่ากันไปด่ากันมาแบบนั้นละมั้งแล้วเปิดกระจกตะโกนด้วย
แล้วก็หาว่าตัวเขาน่ะขับรถปาดหน้าก่อนแล้วคนขับรถกระบะยังไม่หยุดนะ
พยายามที่จะเบรกเพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
พยายามที่จะเบรกแบบกระชั้นชิดเพื่อให้รถเก๋งของเขาไปชนท้าย
ตัวเขาเห็นท่าไม่ดีแล้วทำไงคนขับรถเก๋งก็เลยชิดจอดชิดถนนฝั่งขวาไว้ก่อน
แล้วจากนั้นนะคุณผู้ชมคนขับกระบะก็เปิดประตูรถเดินตรงมาค่ะ
กระชากประตูฝั่งคนขับเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็บิดกุญแจคือ
ดับเครื่องยนต์หยิบเหล็กสไลด์ออกมา
ทุบกระจกรถอย่างบ้าคลั่งค่ะทุบ
ทุบพอน้ำใจก็เดินกลับไปรถของตัวเองนะ
ขับหนีต่อไปฟังเสียงผู้เสียหายเขาบอกหน่อยค่ะ
เขาก็หาว่าผมปาดหน้าตะโกนด่าด่าผมว่าพ่อแม่อะไรอย่างนี้ปาด
หาว่าผมปาดหน้าแล้วผมก็ขับออกมาผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง
ขับออกมาหน่อยนึงเขาขับแสงแล้วก็ปาดหน้าผม
แล้วก็จะเหยียบเบรกให้ให้ผมชนท้าย
ผมก็หักหลบมาหักหลบมาก็มาจอดเนี่ยพี่มันติดไฟแดงนะ

ทะเบียนผมจำไม่ได้ครับผมจำได้แค่เป็นเลขสองนำหน้า
แล้วก็เป็นขอไข่หรือคอควายนี่แหละครับ
อ๋อมันหาว่าเราปาดหน้า อ่าครับ นี่ไงเอาแต่

ตำรวจเนี่ยจะประสานไปยังชุดสืบสวนแล้วเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่ฮะจากกลายเป็นว่าแค่ปาดหน้ากันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วแบบเนี้ย เออทะเลาะวิวาดกันนะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูกันต่อไป
ว่าคุณตำรวจเขาจะว่ายังไงกับกรณีแบบนี้นะคะครับอีกเรื่องหนึ่งอยู่บนท้องถนนเหมือนกันค่ะ
เป็นการทะเลาะวิวาสของแท็กซี่กับพี่ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง
ทะเลาะกันไปมาหนุ่มพลเมืองดีคนนึงเห็นแล้วไม่ได้
แบบนี้ต้องเข้ามาช่วยไปดูนาทีเจรจาของการทะเลาะครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้โดยสารเขาเพิ่งจะเฮ้ยแล้วพี่ก็

ซี่คันนี้มาจากเลนขวาแล้วปาดเข้าซ้ายเพื่อจะมารับผู้โดยสารครับ
เหตุการณ์นี้อยู่บริเวณถนนหลังสวนชิดลมกรุงเทพมหานครนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้คลิปคลิปนี้ก็เลยถูกเผยแพร่ไป
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับว่าออกตัวเข้ามาช่วยเจรจาแทน
เหมือนกับว่าเขาพูดไม่ทันมั้งหรือเขายังตกใจ
เพราะเขาเนี่ย ขับมอไซค์ ชนแล้วเนี่ยเขาตัวเขาก็ล้มเขาก็เจ็บด้วยไง ใช่ ค่ะ เอ

เห็นท่าไม่ดีก็เลยไปพูดให้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันลักษณะแบบนี้
คืออย่างนี้ครับพอได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดจริงผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ
คือเรื่องของเรื่องถ้าได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณตรงนั้น
จะเห็นเลยว่ารถแท็กซี่เนี่ยมาจากเลนขวาแล้วมาอย่างเร็ว
แล้วพอเห็นว่ามีผู้โดยสารโบกรถอยู่
เขาก็เข้าซ้ายตี เอาตีไฟถามว่าตีไหมตี ไฟแต่ กระทันหัน อ้าว ก็ตี ไฟ
มันก็กระชั้น แล้วคนที่อยู่เลนซ้ายสุดคือรถมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงคนนี้เขาขับมาแล้วเขาไม่ทันได้เบรก
เพราะอยู่ตัดเข้ามาแล้วก็เลยชนท้ายเขาให้ครับ
ก็เลยนำมาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้นะว่า
เวลาเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวก็พูดคุยกันดีสิพี่
พี่จะเอะอะโวยวายทำไมแล้วก็บอกพี่กัดว่ามันเป็นเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นในซอยหลังสวนชิดลมนะคะ
ผู้หญิงโดน แท็กซี่หาเรื่องเขาว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ก็เชื่อแหละว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ
แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดการทะเลาะวิวาดกัน
แต่ว่าพี่พลเมืองดีพี่ผู้ชายคนนี้เขาก็กล้าหารมากนะ
ที่จะมาเป็นคนกลางในการคอยไกลเกลี่ยน่ะนะ
เขาก็เห็นแล้วว่าฝั่งแท็กซี่ก็พูดแรงมาก

ก่อนว่าคู่กรณีเขาเจ็บมากน้อยแค่ไหนแล้วสรุปสุดท้าย ตำรวจเขาสรุปแล้วนะเรื่อง นี้ก็คือผิดทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นการขับขี่โดยประมาททั้งคู่นั่นคือ ทางตำรวจเขาสรุปไว้แบบนั้น ครับอะคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปฮะอืม ค่ะ เออ ค่ะ อะก็คงดูกันไปตามหลักฐานนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมานั่นแหละมีชายคนหนึ่งเมาแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถเก๋งชนอย่างเดียวไม่พอหัวร้อนลงไปทุบรถเก๋งเขากู้ภัยมา
โอ้โหกลายเป็นว่าจะไปทะเลาะกับเขาอีกค่ะเรื่องราวจะจบแบบไหนไปดูฮะ
โอ้โห ก็น่าตกใจนะคะ โอ้โห โอ้โหคือก็ก่อเหตุแบบหลายอย่างเลยอะ
คนแถวนั้นเขาก็ไม่ไหวบอกเก่งนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหม
แล้วก็จับตัวเนี่ยมาวางเอาไว้อยู่ตรงนี้

ก็ดูวางจริงก็เนี่ยปล่อยไว้อย่างนี้เลยไง

ที่เห็นอยู่ครับก็คือนายพรเพชรมาสภูสาอายุสามสิบเอ็ดปี

ถูกทางด้านสารวัตรทหารอากาศและเจ้าหน้าที่กู้ภัยล้อมจับไว้ได้ครับ
หลังจากที่เขาน่ะหนีไปซ่อนตัวอยู่ในเขตฐานอากาศสภาพยังไงอะ

นั่นนะครับคุณชิสาแนบพิงกับรถอย่างนี้เมาแล้วสะบะสะบอมเลย
ไปชนนะฮะที่บริเวณแยกพลาธิการถนนผลโยธินฝั่งขาเข้าเขตสายไหมกรุงเทพนี่แหละครับ

ก็คือนายขจรศักดิ์มั่นไซทองอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่แผนกพระราชบัญญัติของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถออกมาจากซอยผนโยธินห้าสิบสี่จะไปทำงานที่โรงพยาบาลแถวนั่นแหละ
แต่จู่ค่ะมีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวกลับรถกระทันหันแล้วก็ชนกับรถของพี่เขาเนี่ย
แล้วจากนั้นผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งก็อยู่ในอาการมืนเมาคุยก็ไม่รู้เรื่อง
จอดรถขวางประตูไว้ไม่ให้พี่เขาออกจากรถอะคุณ

ทุบค่ะทุบรถทุบกระจกโอ้โหทุบอย่างบ้าคลั่งอีกเหมือนกัน
เจ้าของรถเก่งเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้า
ทางคุณตำรวจก็เลยบอกไว้ก่อนเลยว่าให้อยู่ในรถนะอย่าออกมานะ
จนกระทั่งว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วคนอื่นมาถึงก็เลยมาช่วยออกจากรถได้

ทำร้ายกู้ภัยอีกทีหนึ่งคนร้ายอะ
โอ้โหจะไปไปทำร้ายกู้ภัยอีก
เขาไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย เออเอาต้องถามต้องหน่อยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
จากการสอบสวนเบื้องต้นคุณชิสาทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายคนนี้ พรเพชรเนี่ย
ดื่มเหล้ามาจนเมา แล้วขี่รถจักรยานยนต์ปาดไปปาดมาแถมหาเรื่องคนอื่นไปทั่วเลยนะ โอ้โห โอ้ย
แล้วมาถึงที่บริเวณแยกคอปอไปเฉียวชนกับรถยนต์ก็คือรถเก๋งคันนั้นนั่นแหละ
ก่อนที่จะมาชนกับรถของนายขจรศักดิ์โอ้แสดงว่าชนคันอื่นมาก่อน
ชนคันอื่นมาก่อน โอ้แสดงว่าชนคันอื่นมาก่อนแล้วมาชนกับรถของนายขจรศักดิ์
แล้วก็วิ่งหนีไงฮะวิ่งหนีไปหลบไว้ที่ที่ตำรวจที่ทหารเนี่ยใช่ไหมคะสุดท้ายก็ถูกจับได้
ถูกจับนะฮะทางตำรวจสนสายไหมฮะนำตัวนายพรเพชรเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ภูมิพลก่อนแล้วจะทำการดำเนินคดีต่อไปครับ
อะเนี่ยเรื่องนี้ก็คือหนึ่งละเมาไม่ขับนะฮะสองก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการขับขี่ย้อนสอนอันตรายมากคุณผู้ชมแล้วย้อนสอนไปแบบนี้เจอกับกระบะเต็มเลยค่ะ
โอ้ยใครเห็นแบบนี้ก็ตกใจแล้วคุณผู้ชมคุณดูนะคะ มากันแบบชนกันจังกระบะกับมอเตอร์ไซค์ค่ะนี่

ย้อนสอนมาด้วยความเร็วมอเตอร์ไซค์พยายามเบรกแล้วแหละคุณชนะ
แต่เบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่เพราะมาเร็วเหลือเกินแล้วมันก็กระชั้นชิดน่ะนะคะ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยล้มลงกับพื้นเลยค่ะ
แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นไง
แบบนี้ผิดเต็มนะคะย้อนสอนนะคะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยยังไงเคารพกฎจราจรจัดป้องกันและลดอุบัติเหตุ
เรื่องของการไม่เคารพกฎจราจรมันก็มาให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
เขาว่ากันว่าอย่างนี้นะทางฝั่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่าถูกไล่ที่ให้ออกไปวางแผงขายนอกวัด
เรื่องเนี่ยมันเกิดที่บริเวณพระธาตุวายโยจังหวัดฉะเชิงเศร้าเอาไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะครับแม่ค้า

หนูก็พร้อมเหมือนกัน เอาให้ดังเลยค่ะ วัดวัดพระธาตุวายโยทำแบบนี้กับแม่ค้า
แม่ค้าตัวเล็กๆค่ะ เอาค่ะ เอาให้ดังเลยค่ะ
ยกแผงหนูไปอีกแล้วค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ ยกอีกแล้วค่ะ
ยกอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ศูนย์ดำรงธรรมบอกตั้งได้ค่ะ
ขายไปค่ะ ยกอีกแล้วค่ะ
โทรเลยค่ะ อืมโทรเลยค่ะ โทรเลย
ให้ลูกน้องมายกแผงหนูอีกแล้วอะหนูซื้อแค่มาเจ็ดร้อยอะ
ยกอีกแล้วค่ะ ยกอีกแล้วนะคะ เอาให้ดังเลยค่ะ
หนูไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรแต่ขอบอกว่าที่นี่นะ
ไม่มีความเป็นธรรมกับแม่ค้าตัวเล็กๆ หาที่ให้ก็หาที่ให้หนูไปขายใคร
หนูขวางตรงไหนคะหนูบังพระพิคเนตตรงไหน
แล้วน้ายกแผงหนูทำไม อ้าวเนี่ยนี่คือทางฝั่งของแม่ค้านะ
ค่ะ เขาไม่ยอมอะเขาจะขายตรงเนี้ย
แต่สุดท้ายก็ต้องถูกไล่ที่ออกไปแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเปิดร้านขายของในวัด
เราเองก็ต้องตรวจสอบและจะตรวจสอบทั้งสองฝั่งด้วยนะ

อะมาดูที่ฝั่งของแม่ค้าก่อน
เขาบอกว่าจุดตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ภายในวัดพระธาตุวายโย
หลวงพ่อปลดหนี้อำเภอสนามชายเขตจังหวัดชาเชิงเศร้า

คือมันมีการขับไล่พ่อค้าแม่ค้าไม่ให้ขายของในพื้นที่
มันเกิดการกระทบกระทั่งกันแหละครับคุณผู้ชมครับ
มีปากมีเสียงถกเถียงกันระหว่างกลุ่มแม่ค้า
และอดีตรองนายกอบตลาดกระทิงครับ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปยังวัดพระธาตุวายโย
เพื่อสอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้น
โดยพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายของตรงพื้นที่เดิม
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนในพื้นที่แล้วก็ขายของมานาน
ขายของมาแต่เก่าแต่ก่อนแต่พอมีการเปลี่ยนคณะกรรมการวัด
ปรากฏว่าก็ถูกไล่ที่เหมือนถูกกันแกล้ง

เขาบอกว่าเขาถูกยกแผงหรือขยับแผงให้ไปขายที่ใหม่
ซึ่งมันเป็นที่ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไงคุณชนะ
นั่นคือหนึ่งอย่างแล้วนะอย่างที่สองคือเขาบอกจัดเก็บแผงมาแพง
บาท สองพัน บาทและแถมยังให้คนนอกพื้นที่หรือญาติพี่น้องมาขายแทนอีกต่างหาก
แล้วขายในจุดที่มีนักท่องเที่ยวเขาเดินผ่านคนเยอะน่ะนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าก็บอกโอ้โหแบบนี้ไม่โอเคไม่พอใจ
คือมันบอกว่าเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมพ่อค้าแม่
ค้าเขามองว่าแบบนี้มันเหมือนโดนกลั่นแกล้งกันนะ เขาขายมานานขายมาก่อนทำไมทำแบบนี้นะ แต่เขาก็กลัวค่ะกลัวอิทธิพล ของคนที่เขามีอำนาจก็เลยอยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหน่อยอืม อืม
อะฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยค่ะ
บอกว่าเราขายไม่ได้เลยเราขออยู่ตรงนู้นได้ไหมก็ไม่ได้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้คืออยู่ตรงไหนไม่ได้ คือแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยคือถ้าเอาญาติพี่น้องเอาพวกเขามาขายตอนเนี้ยเอาเอาเอารถดันและดันโดนโดนถังถังน้ำแข็งอะ คือใกล้เข้ามาแล้วแต่ก็ดูเอากันแล้วกันค่ะเนี่ย
มันฟ้องด้วยภาพอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาอ้างคำว่า
เขาจะเอาคนพื้นที่เข้ามาขาย เขาให้พวกหนูว่าเอาออกเก็บออก
ทั้งที่หนูก็ไม่ใช่คนไกลนะก็บ้านหนูก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไร
เก็บออกเราก็คิดว่าเขาจะเอาคนพื้นที่เข้ามาขายจริงจริง
เราก็เลยเก็บว่าเขาก็ให้ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าคนมันก็เดินมาไม่ถึงเราเหมือนเดิมหรอก เราก็ตั้ง
เบื้องต้นแบบนี้ไว้ก่อนนะยังไงซะเดี๋ยวเรารอหน่อยละกัน
รอคำชี้แจงจากทางวัดพระธาตุวายโยจะว่าอย่างไร
ว่ามีความจำเป็นอะไรของทางวัดที่ต้องย้ายแผงค้าของแม่ค้าเก่าแก่
พ่อค้าเก่าแก่ที่เขาขายมาก่อนแบบนี้
อะเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงของทางวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ของแฟนนุ่มกับแฟนสาวแต่บังเอิญบังเอิญว่าเขาทำอาชีพที่เราต้องเล่าทุกวัน
คือเป็นพี่รายเดอร์นะคะแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพนะ
แต่หมายถึงว่าตัวพี่เขาแต่งกายแบบนั้นมาแล้วก็อยากจะเล่าถึงจุดเด่นแล้วกัน
คือคนที่เขาเป็นรายเดอร์เนี่ยทะเลาะกับแฟน
แล้วก็เลยบุกเข้าไปที่คลินิกเสริมความงามซึ่งแฟนทำงานอยู่
ไม่ใช่แค่นั้นนะยังไปทะเลาะหาเรื่องคนอื่นเขาอีกด้วยค่ะ
คุณชิสา ท้ากันอย่างนี้เลย
ประตูเข้ามาบอกเก๋าเหรอเก๋าเหรอ เออที่นี่ไม่ได้ขายอาหารค่ะ โอ้งงเลย
คือเหมือนกับทะเลาะกับแฟนแล้วก็ตามมาหาแฟนที่คลินิก

แต่เออแต่ว่าเขาเนี่ยมาหาเรื่องคนที่อยู่ในคลินิกด้วยไง
ก็เลยมีการท้าทายก็มาดิก็มาดิหรือจะเอา
หรือว่าอาจจะมีคนที่อยู่ในคลินิก
อาจจะมาเป็นตัวกลางช่วยไกลเกลี่ยเจรจา
ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยแหม
ก็มาแบบกลางดูเหมือนจะมีอาวุธด้วยนะคะ
ก็กลัวจะมีเรื่องกันแบบนี้คนในคลินิกเขาก็ตกอกตกใจ
ต้นเหตุก็คือว่ารายเดอร์หนุ่มคนนี้ทะเลาะกับแฟนสาวอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เรียกให้แฟนสาวไปเคลียร์ข้างนอก
แต่ว่าคนในคลินิกเขามาห้ามเอาไว้คุณชนะ

แต่กลายเป็นว่านุ่มรายเดอร์คนนี้ฉุนเฉียว

ใครมามองหน้าใครมาคุยด้วยใครมาห้ามเนี่ยก็เอาทะเลาะกับเขาไปหมดเลย
นะสิกลัวอะไรอะผมกลัวอย่างเดียวคือเหตุมันจะบานปลาย
ดี๋ยวมันจะกลายเป็นความรุนแรงเข้านะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
เขาก็เลยไปโพสต์เอาในโลกโซเชียล
ว่าพ่อหนุ่มคนนี้บุกเข้ามาแสดงพฤติกรรมแบบนี้
ต่อหน้าลูกค้าที่เยอะแยะแบบนี้
แล้วเจ้าของคลินิกเขาจะรู้สึกยังไง

ถ้าเป็นผมผมลุกแล้วก็กลับบ้านเลยนะผมกลัว

แล้วผมยิ่งเป็นคนตาขาวด้วยอะ โอ้

พอพฤติกรรมแบบนี้ถูกโพสต์ออกไป
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเพียบเลยคุณชิสาดู
หลายคนเขาก็มาลักษณะเหมือนกับว่าแซวหยอกอะนะคะ
อย่างเช่นแบบสงสัยงานรายเดอร์จะว่างอีกสักหนึ่งตำแหน่งแล้วมั้ง
หรือบางคนก็บอกว่าเออทางต้นสังกัดเนี่ยทราบเรื่องนี้หรือยัง

บางคนก็ถามยังไง
บอกให้ไปส่งตามสถานที่ต่างนะคะ
ก็เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาส
แล้วมันก็คือแบบกระทบต่ออาชีพการงาน
เอางี้ละกันให้ดูเนี่ยนะฮะไม่ได้มาโจมตีอาชีพรายเดอร์อะไรทั้งนั้นนะ
เพราะว่ารายเดอร์ดีเขามีเยอะ

ให้ดูกันเนี่ยแล้วก็ฝากเตือนพี่คนนี้ด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงก็ที่เขาคอมเมนต์มา
เขาเป็นห่วงพี่นั่นแหละไม่อยากให้พี่ต้องสูญเสียงานสูญเสียรายได้
ค่ะบางทีถ้าเกิดทะเลาะกันแบบนี้อาจจะเสียแฟนหรือเปล่า
เสียแฟนแล้วเสียงานอีกขึ้นมาโอ้โหมันยิ่งช้ำไปใหญ่นะ
เสียหายเสียใจไปหมดเอาเป็นว่าใจเย็นทะเลาะอะไรกันไม่ลงตัวค่อยคุยกันแล้วกัน
เรื่องความเดือดร้อนของพี่รายเดอร์กันบ้างดีกว่า

เรื่องนี้ครับมีรายเดอร์คนหนึ่งเขารับพัสดุจะไปส่งของ
แต่สุดท้าย เฮ้ยโดนหลอกเพราะว่าไม่ได้เงินแล้วแถมต้องออกเงินให้ก่อนอีกต่างหากครับ

ดูร้องไห้เลยเนี่ย โดน

แปดสิบร้องไห้เลย วิ่งไง

โดนเอาไปอีกสองร้อยแปดสิบ ค่ารอก็ไม่ได้ เงินก็หาก็ลำบากกว่าจะได้แต่ละบาทก็มา
นหลอกอีก

เขาเป็นแฟนกับรายเดอร์อีกคนที่ใส่สีส้มนะเห็นไหม
คนละเจ้าแต่ก็ขับรถทำมาหากินเหมือนกัน
โอ้โหแล้วคนที่ใส่เสื้อส้มเนี่ยเห็นไหม

เนี่ยหลอกเมียผมเมียผมร้องไห้เลย
อย่าให้เจอนะไอ้คนที่หลอกนะ
โอ้โหเอาทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ได้ติดต่อไปพูดคุยกับนายชยุทธโสพนาพัฒน์

เขาเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะ
วันก่อนฮะเวลาประมาณสักบ่ายสอง
โดยงานที่ตัวเขากดได้คือ

เพื่อไปส่งแถวโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

ลูกค้าก็ขอเบอร์โทรศัพท์และเลขบัญชี

คุณสำรองจ่ายเงินค่าสินค้าไปก่อนได้ไหม

ซึ่งพัสดุนั้นเขาไม่ได้จับเลยนะคุณชิสา
เพราะว่าอะไรคะมันเป็นซอง

แล้วเขาก็ไม่ได้มีโอกาสได้จับเลยว่ามันคืออะไร
มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับผิดสังเกตไง
ใช่ไหมพอเขาไปถึงที่เพชรเกษมมันมีคนนึงอะ
เขาถือพัสดุชิ้นนี้มาแล้วก็ไปวางไว้ตรงกระเป๋าเขาเลย
ใช่แล้วก็บอกเร่งหน่อยนะปลายทางรีบ
ย้ำด้วยนะว่าของมันแตกง่ายต้องระวัง
ซึ่งตอนนั้นพี่รายเดอร์เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็รีบรับงานใช่ไหมจะได้รีบไปส่งให้คุณผู้ชม
ไปเลยสองร้อยแปดสิบบาทแล้วก็รีบขับรถไปส่งสินค้า
แต่ทีนี้ผ่านไปสักสิบนาที
มันนานเกินนะไหนบอกจะโอนให้ไงคุณชนะ

เออมันงานนานเกินไปแล้วปกติลูกค้าต้องเขาต้องจ่ายเลยไง

เพื่อความสบายใจใช่ไหมล่ะทีนี้ยังไงต่อล่ะ

มีทั้งถุงพลาสติกมีทั้งใบเศษนะคะ

โทรไปหาทั้งลูกค้าทั้งคนส่งทั้งต้นทางปลายทาง

ติดต่อไม่ได้คุณชนะดูสภาพนี้ของของที่เขารับมาเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกด้วยความเสียอกเสียใจนะว่ารับงานมาเกือบสองปีเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะที่โดนหลอกคือก่อนหน้านี้ถ้างานไหนรู้สึกว่ามันเป็นงานที่สุ่มเสี่ยงโดนหลอก
ไม่รับนะก็จะไม่รับคือมีการพิจารณาดูงานแล้วแหละ
แต่พอมาเจอแบบนี้โอ้เสียความรู้สึกอะเพราะวันนั้นฝนก็ตก
วันทั้งวันรับงานได้แค่หกเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเอง
งานก็ได้น้อยแถมยังต้องมาเสียเงินอีกสองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมกับการที่เขาทำทำอยู่เนี่ย
เขาลำบากขนาดนั้นเงินแต่ละบาทเขามีค่านะ
ใช่พี่เขาบอกนะว่ามันใช้ซื้อข้าวได้ตั้งเยอะ
แล้วซื้อขนมให้ลูกทั้งสามคนได้อีก
โอ้โหน่าเห็นใจเขาจริงจริงเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
เป็นบทเรียนราคาแพงหลังจากนี้ก็คงจะไม่ออกเงิน
ให้กับลูกค้าก่อนเด็ดขาดเลยอะค่ะ
มันก็เสียความรู้สึกนะ เพราะว่าวันนั้นผมก็
ฝนตกทำงานก็ได้ประมาณหกเจ็ดร้อยอยู่เลย

ห้ารอบก็ไม่ได้นะ ผมจะกดจบงานก็ได้
แต่คือว่ามันโดนหัก แต่ผมต้องไปแจ้งที่บริษัทก่อน อืม
ให้เขากดจบงานให้ ผม จะได้ไม่โดนหัก เออ
ก็คือว่ามันมันทั้งเสียเวลาเสียอะไรเสียทุกอย่างอะครับ
กว่าจะได้เงินมาก็ต้องเสียให้เขาอีกเรา

อย่าทำแบบนี้เลยคนทำมาหากินอาชีพสุจริต
เขาก็เสียอกเสียใจเสียกำลังใจทำงานนะคะ
ทำอาชีพที่ดีกว่าอย่าไปหลอกลวงกันดีกว่า ใช่ค่ะ เห็นใจนะ จริง
ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับแม้ว่าเราจะระวังแล้วก็ตาม
แต่บางครั้งบางคราคนอื่นเขาไม่ระวังอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นครับ
คุณเกือบไป แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยน่า กลัวหวาดเสียวเห็นไหม โอ้โห คือขับเบียดเบียดกับสิบล้อครับ
รถใหญ่อะคุณ โอ้โหแล้วล้มลงไปอย่างนั้นน่ะ เกือบไปแล้ว
อืมคือสภาพการจราจรตรงนั้นก็เห็นอยู่อะ
ติดขัดแต่เลนขวาสุดมันโล่ง
ก็เป็นเลนที่ทำความเร็วใช่ไหมล่ะค่ะอะตรงนั้นน่ะมีรถใหญ่
รถสิบล้อขับผ่านมาซะด้วย มอเตอร์ไซค์อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ว่าจะคันเล็กคันใหญ่จะมาเป็นบิ๊กบงบิ๊กไบท์

แล้วมันมีฝั่งซ้ายที่มีรถจอดอยู่ด้วยไงคะ

มันก็เลยยิ่งทำให้ทางแคบแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ

ครับค่ะมาเรื่องนี้กันบ้างโอ้โหที่เกาะสมุย

โอ้โหเสพยาเสพติดแล้วคุ้มคลั่งอารวาส
ตำรวจต้องมาล้อมจับเลยครับ
ชูมือขึ้นสูงสูง หรือไม่ก็ได้ยาได้ก็เปิดหลวดครับมาแรกอันนี้ อ่าเจ้าวิโทข้าไป คิดถึงลูกไอ้หมานะ เราอยู่ได้เพื่อลูกนะน้องนะ โอ้ย งานใหญ่
ฝั่งเพนะคิดถึงหน้าลูกหน้าเมียเออ
ให้คิดถึงครอบครัวแล้วดูสิครับตำรวจมาเพียบ
มาพร้อมกับอาวุธครบมือ
ถูกต้องครับทางด้านพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีพร้อมด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกพงขจรสุกสังผู้กำกับสภ.เกาะสมุย

นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ
จังหวัดสุราธานีเข้าปิดล้อมบ้านเลขที่สิบสามทับหนึ่งหมู่สี่
ตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยสุราธานีนั่นแหละ

เขานะฮะเริ่มต้นในการเจรจา
ขอให้นายอุดมศักดิ์มีเพียรหรือแซมอายุสามสิบสี่ปี
แซมมอบตัวเถอะ

แซมมามอบตัวดีกว่า ทำไมล่ะ
หลังจากที่เสพยาเสพติดแล้วหลอนเกิดอาการคุ้มข้างอารวาส

เขาใช้อาวุธปืนลูกซองยาวและปืนพกสั้น
ยิงขึ้นฟ้าข่มขู่ชาวบ้านหนีกระเจิงสิครับ
โอ้โหตกอกตกใจกันหมดนะครับคุณชิสา
แล้วค่ะแล้วตัวเขาก็หนีเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ตำรวจก็เลยเชิญพ่อแม่และพี่ชายของนายแซม
มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมหน่อย

นายแซมแถมแถมยังยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่ตลอดเวลาอีกนะคุณชนะ
โดยปฏิบัติการพิเศษเห็นแบบนี้ทำไงดี
เอางี้ละกันใช้แก๊สน้ำตาเลย
ใช้แกน้ำตาลเนี่ยโยนเข้าไปในห้องนอนห้องโถงของบ้านแล้วก็ห้องน้ำ
ในการกดดันให้นายแซมออกมา
แต่คุณเชื่อไหมแก๊สน้ำตากี่กระป๋องก็ไม่สามารถสยบหนุ่มคลั่งคนนี้ได้ค่ะ
แซมทนได้เหรอ โอ้ยแซม

นางบุญชูมีเพียรแม่ต้องช่วยแล้วล่ะอืมแม่เนี่ย
นางบุญชูมีเพียรแม่ของนายแซมก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่งนะครับ

เคยพาไปรักษาแล้ว เพราะ เสพยาเสพติดมานานอะ นั่น ไง
พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสรานรม
แต่กลับมาก็ยังมาแอบเสพยาอีกโอ้แสบเอ้ย โอ้โห สงสารแม่น่ะ
แม่ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจควบคุมตัวเพื่อนำตัวไปรักษาครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็สั่งให้ตำรวจเอาแล้วล่ะถอนกำลังก่อน
แล้วให้ญาติทั้งสองคนสวมเสื้อกันกระสุนด้วยนะ
เข้าไปรับตัวคนนี้ออกมานายแซมนั่นแหละ
แล้วก็มีตำรวจเข้าประกบตัวนายแซมด้วย

สุดท้ายอาพาแซมออกมาแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบภายในบ้านคุณผู้ชม
เจออาวุธปืนสามกระบอกเป็นปืนยาวหนึ่งกระบอกปืนสั้นสองกระบอกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้พร้อมทั้งปิดบ้าน
กั้นพื้นที่เกิดเหตุไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะ
แล้วก็แจ้งข้อหาข้อหานักมาก
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจหาสารเสพติดอีกนะคะแล้วก็
เพราะดูแล้วเนี่ยนายแซมนะจะถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
โอ้โหกราดยิงแบบนี้เนี่ย

ส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไปตามโทษแล้วกันนะฮะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่ผิดเลน
ผิดเลนมาแล้วมันเกิดความเสี่ยง
แต่ดูไปดูมาคุณผู้ชมเตือนภัยก็เตือนภัย
แต่ดูแล้วมันอดไม่ได้จริงเอาไปดูฮะเป็นยังไง
ไอ้ที่ผมบอกว่าอดไม่ได้จริงก็คือ

ภัยขออภัยจริงแต่เอาบอกไว้ก่อนครับ
ขี่ย้อนสอนมันผิดอยู่แล้ว แต่พี่ตะปัดตะปุตะปิตะปิตะเป๋ ใช่
แล้วเอาหัวทิ้มลงอย่างนี้มันคือการขับรถแบบไหน

ใช้ความสามารถในการประคองตัวเองไว้ดีมากนะ

แต่สุดท้ายมันก็ไม่รอดเพราะมาไวกันด้วยไง
แล้วเล่นโอ้โหย้อนสอนมาคุณดูสิ
รถมอเตอร์ไซค์ตั้งกี่คันขับไป

ตั้งแต่เล่าข่าวอุบัติเหตุมาก็เพิ่งเคยเจอครั้งนี้

เป็นเรื่องของพิธีกรรมที่หาดูได้ยาก
นะคะสำหรับพิธีกรรมนี้เนี่ยเป็นการเลื่อนขั้น
ของหมอช้างโบราณชื่อพิธีว่าปะชิปะสะหมอช้างค่ะ

ประชิปะชะเป็นยังไงอะเออ

เป็นพิธีกรรมที่เกิดจากการทำการเลื่อนขั้น
ให้กับพญาช้างหรือว่าเป็นหมอช้างที่ดูแลช้าง

อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลกระโพ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินครับพิธีกรรมนี้จัดที่หมู่บ้านช้างเลยนะ
เขาเลี้ยงช้างเยอะมากที่นี่ถือว่าเป็นที่ชื่อดังเลยทีเดียว
จัดขึ้นมาเพื่อสืบทอดวิชาคล้องช้างให้กับลูกหลานหรือผู้ที่จะสืบทอดต่อไปนั่นเอง

ปชิเนี่ยหมายถึงพิธีกรรมการเลื่อนลำดับตำแหน่งหมอช้างค่ะ

ก็คือจะเป็นการสืบทอดวิชาคล้องช้างให้กับคนอื่นต่อไป

ซะนี่คือการปัดสิ่งที่ไม่ดีปัดรังความสิ่งชั่วร้ายออกไป
ก็เลยเอามารวมกันก็กลายเป็นพิธีสืบทอดตำแหน่งหมอช้างและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แต่อยู่กับเรานี่ก็เจอกับชิชะนะ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

เป็นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค

ทางไกลขับบิ๊กไบท์อันนี้ต้องระวังเพราะเราเป็น
ห่วงจริงเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็

อุบัติเหตุแบบนี้ จบที่ถังขยะเลย
ที่พี่เขาน่าจะยังประคองตัวมาได้ยังไง

จบที่ถังขยะเลยดีที่เขาน่าจะยังไง
จบที่ถังขยะเลยดีที่เขาน่าจะยังไง